ร้องไห้ไปแล้วก็ไลฟ์ไปถ่ายทอดสดไป

ฟ้องสังคมว่าลูกของเธอป หก ถูกรับน้อง
นี่ฮะพอไปถามที่โรงเรียนบอกไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องแต่มีการแอบขู่นะนะอย่าไปแจ้งความนะ
นี่แหละครับคุณแม่ฮะคุณแม่ร้องไห้ไป
แล้วก็ไลฟ์ไปครับถ่ายทอดสดไป
เล่าว่าเสียใจที่สุดเลยลูกปหกย้ายไปโรงเรียนดี
โรงเรียนระดับอำเภอแต่ถูกเพื่อนในห้องรับน้องใหม่ครับ
ทำร้ายร่างกายจนน่วมตั้งแต่สัปดาห์แรกเลย
ลูกเลยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยจากล่าเริงกลายเป็นซึมเศร้า

แต่โรงเรียนบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรเด็กตีกันประจำแหละนะ
เธอบอกเธอทนไม่ไหวต้องขอย้ายโรงเรียนฮะแล้วก็เรียกร้องให้โรงเรียนมีมาตรการป้องกันนะครับเด็กตีกันดีกว่าไหม ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปพบกับนางเอ๋ครับนามสมมุตินะครับผู้ปกครองของนะครับ เด็กคนดังกล่าวเล่าบอกว่าลูกชายสิบเอ็ดขวบอยู่ป หก เพิ่งจะย้ายมาเรียนที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งนะครับที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเทอมแรกเดือนมิถุนายน
ที่ผ่านมาถูกเพื่อนทำร้ายร่างกายจนแก้มช้ำอะใบหูนี่เขียวคล้ำมาเลยที่ผ่านมาลูกไม่กล้าบอก
พ่อบอกแม่เพราะเพื่อนขัวไว้บอกเดี๋ยวถ้าฟ้องจะโดนให้หนัก
ลูกชายถูกเพื่อนในห้องทำร้ายอย่างหนักแก้มบวมอีก
ใบหูซ้ายเขียวช้ำอีกจึงพาไปหาหมอ
พบว่าหูเป็นหนองแล้วนะพอเค้นถามเค้นถามลูกถึงรู้ว่า
ถูกเพื่อนทำร้ายในห้องเรียนโอ้ใจแม่แทบสลายครับ
เพราะว่าเพิ่งจะย้ายลูกมาเรียนที่นี่โรงเรียนดีประจำอำเภอนะครับ
ลูกเนี่ยจากเด็กล่าเริงตอนนี้ซึมเศร้าไปแล้วเก็บตัวแล้ว
สอบถามนะครับไปทางโรงเรียนก็ได้คำตอบมาบอกว่า
คุณแม่ครับไม่มีอะไรน่าตกใจนะคะเด็กตีกันไม่น่ากลัวหรอกค่ะ
เพราะมีเป็นประจำอยู่แล้วฮะ โรงเรียนตอบอย่างนี้เหรอ นะครับ
แล้วก็ยังโดนโรงเรียนขู่บอกว่าหากไปแจ้งความทำให้เรียนเสียหายนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับครูว่ายังไงครับคุณแม่ครับ
ตั้งแต่เกิดเรื่องมาเขาไม่เคยที่จะเข้ามาหาเราเลยค่ะ
ไม่เคยแม้กระทั่งโทรมาโทรมาถามอาการน้อง
ไม่เคยไม่มาจะมาเยี่ยมว่าน้องเป็นยังไง
เขาไม่นึกถึงสภาพจิตใจของเด็กแล้วก็ผู้ปกครองที่โดนกระทำเลย
มีแต่จะยัดเยียดความผิดมาให้เรา

หาเราก่อนอย่างนี้มาพูดคุยกันเรื่องมันอาจจะไม่บานปลาย
แค่คำขอโทษคำเดียวที่เขาจะออกจากปากเขาทำไมเขาไม่คิดจะขอโทษ
ฟังคุณแม่ไปแล้วฟังคุณพ่อบ้างในเก่งเป็นนามสมมุติเหมือนกันนะ
คุณพ่อเล่าบอกว่าเคยไปพบรองผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับคำตอบมาบอกว่า
คุณพ่อเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นประจำแหละ
แล้วก็เคยตรวจกระเป๋านักเรียนนะเจอประทัดเจอสนับมือเจอมีด
แล้วหลังจากที่ภรรยาของผมเนี่ยนะฮะได้ไลฟ์ไปนะครับถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
กลับถูกทางโรงเรียนขู่จะแจ้งความอีกนะลองฟังคุณพ่อบ้างครับ
คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกแบบพ่อแม่รังแก่ฉันเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยเหมือนโยนความผิดมาให้ลูกผมแล้วทีนี้
พูดอย่างนี้หมินประมาทพวกผมเลยนะ

ในระหว่างที่คุณถามเด็กนักเรียนคนอื่นในห้องเนี่ย
ลูกผมยังนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับ
ไม่มีโอกาสชี้แจงหรือว่าพูดอะไรยังไงเลย
ถ้าคุณถามอย่างนั้นจริงทำไมมันห่างกันแค่ไม่กี่กิโล
คุณไม่ขี่รถขับมาถามลูกผมด้วยล่ะ

ว่าเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเจ็ดสิงหาคม

จังหวะนั้นเนี่ยนะครับครูประจำชั้นของเด็กไม่อยู่
ก็เลยมีครูอีกคนเข้าไปสอนแทน
ช่วงบ่ายสามเด็กทะเลาะกันครับ
เด็กทะเลาะกันจนเกิดการชกต่อยกัน

แต่เด็กทั้งสองคนก็มาทะเลาะกันอีกที่หน้าโรงเรียนนะครับ
หลังเกิดเหตุครับผู้ปกครองของเด็กชายที่ก่อเหตุ

ยืนยันว่าโรงเรียนมีกฎมีระเบียบ

จะต้องมีการสอบถามเด็กอย่างละเอียด

แล้วไปไลฟ์แบบนี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยววันจันทร์จะนัดผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้องมาพูดคุยมาไกล่เกลี่ยมาหาทางออกร่วมกันครับ